สถานการณ์โควิดเริ่มซาบอกเลยว่าเจอตัวอโน๊ตเชิญยิ้มโอ้โหสดใสปิ๊งปังมากกว่าเดิมอีกนะคะคุณผู้ชม
เพราะถึงแม้ว่าจะอายุเยอะแต่ก็ไม่ดื้อทำตามที่รัฐบาลร้องขออย่างบางสถานที่ให้ใส่หน้ากากอนามัยก็ทำตาม
จะได้ไม่เกิดการทะเลาะกันอย่างกรณีคนที่อยู่คอนโดกับเจ้าหน้าที่รอปภที่เป็นข่าวดังเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ
ชีวิตจริงมันมันเราปรับเปลี่ยนมาโดยโดยตลอดอยู่แล้วฮะค่อยปรับฮะ
จริงมนุษย์เราในเวลาการใช้ชีวิตเนี่ยเราต้องมองล่วงหน้าไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราเราก็เตรียมปรับตัว
ทางการเขาออกกฎเกณฑ์ได้ผ่อนผ่อนปลนลง
ขนาดนี้เราจะทำตัวอย่างไรกับงานที่เราจะต้องไปเผชิญและต้องทำ นะฮะ
ครับสำคัญที่สุดต้องเคารพกฎเกณฑ์กติกาของสถานที่แต่ละสถานที่ที่เราไป
เขาบอกให้เราทำทำอย่างไรวัดไข้ก่อนล้างเจลล้างมือเข้าห้องน้ำแล้วต้องล้างมือ
บางบางที่เนี่ยถ้าไม่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยเขาไม่ให้เข้าก็อย่าไปโกรธเขา
เดี๋ยวนี้ใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยถือว่าผิดกฎหมายนะคะคุณผู้ชม
ส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะชาวโซเชียลแห่แชร์วลีเด็ด
วัยพฤษลาบวช ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนกันใหญ่อาโน๊ตก็แจ้งให้ฟังนะคะว่าเนี่ย
มันเป็นชื่อเพลงฮิตของอาวัยพฤษเมื่อยุคก่อนที่นิยมแต่งตามวันเกิด
วันบวชของตัวเองจริงเนี่ยคุณอาก็บวชไปแล้วแหละ
แต่บวชไปเมื่อห้าสิบปีก่อนโน้นแล้วค่ะ

เขานานแล้วมันเป็นเพลงยี่สิบเอ็ดมิถุนาขอลาบวชแน่
แทนคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมาเนี่ย
คือนักร้องลูกทุ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาจัดรายการวิทยุเอง
นอกจากจัดรายการวิทยุเองแล้วเขาก็มีการโปรโมทตัวเอง